จังหวัดพยาวเผื่อคุณนุ๊กกี้อยากตามไปอีกรอบ
จะพาไปดูแมวที่เขาเชื่อว่าเป็นแมวมงคลนะคะ
คลอดลูกออกมาหกตัวดวงตาสีฟ้า
สลับเหลืองห้าตัวและอีกตัวหนึ่งตาสีฟ้าสองข้าง
เฮ้ย ทำเป็นเล่น
ในตาสีต่างเนี่ยแล้ว ยิ่งไม่เหมือนกันในตัว เดียวเนี่ย ใช่ ถูกต้อง
โอ้โหหายาก คือจะบอกว่าหายากเป็น rare item นะ
เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าไอ้ตาสองสีเนี่ย
คอกหนึ่งอะปกติอะบางทีไม่มีจริงบางทีคอกหนึ่งมีตัวเดียว
คนที่เขาจะเลี้ยงจองกันข้ามปีนะคะกว่าจะได้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน
พิสูจน์ความแปลกและความสวยงามของเขาเรียกว่าแมวตาเพชร
แล้วกัน นี่แม่ แล้วเจ้าตัวแม่มัน ขาวทั้งตัวแมวไทยเขาเรียกว่าแมวอะไรนะ ขาวมณี พันธุ์ขาวมณี ขาวมณีเป็นแมว

ค่ะมันคลอดลูกออกมาหนึ่งคอก
ออกมาทั้งหมดหกตัวความพิเศษของแมวขาวมณีคืออย่างนี้เขาจะมีตาสองสี
มีทั้งสีฟ้าและสีทองส่วนบางตัวฟ้าล้วนบางตัวทองล้วนบางตัว

เห็นไหมคะสวยแล้วสีขาวเลยขนของเขาจะสีขาวทั้งตัว
บริสุทธิ์เลยนุ่มฟูนะ
แล้วแมวคอกนี้ทั้งหมดเป็นสีขาว
เมื่อกี้แอบเห็นมีตัวเล็กที่มีสีไม่เหมือนเพื่อนหนึ่งตัว
เขาบอกว่าคอกนี้มีดวงตาสีฟ้าสลับเหลืองเนี่ยห้าตัวคุณ
คลอดออกมาคลอดออกมาหก

แล้วก็ยังมีนี่เห็นไหมลูกแมวโทนขาวดำ

มันเป็น rare item เลยนะของคอกเนี่ยเพราะมันมีแค่ตัวเดียว ตัวเดียว
ขาวหมด แต่มันพิเศษตรงนี้ดวงตาเห็นไหม

ดวงตาสีคือตอนเด็กเอางี้บอกตรงว่าแมวอะตอนเด็กอะค่ะ
ดวงตาของเขายังไม่ชัด
ยังมองไม่ออกแต่ว่าเดี๋ยวเขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงอะ
ดวงตาของเขามันจะสีชัดขึ้นถึงจะรู้ว่าเป็นสีอะไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นสีอะไรยังไงเนาะ
เพราะว่าน้องใบตองอันนี้เขาประสบการณ์ตรง

เขาเลี้ยงอยู่ใช่ไหมไอ้ขาวมณีเนี่ย
อันนี้ให้ดูรูปเลยจะได้ไม่เสียเวลา

ชื่อน้องเศรษฐีสีขาว

เห็นตามันไหมเออเห็นตาไหมไม่เห็น
เราเห็นแต่ นั่นมันอะ โอ้โห กล้ามขึ้นเลยนะ
เบ่งเลยเบ่งกล้ามอะ
น่ารักมากคือจริงแล้วเขาเชื่อว่าแมวขาวมณีเป็นแมวมงคล
แมวไทยแล้วก็อย่างที่บอกแหละหายาก จ้ะ สวยจริง
สวยงามสวยงามถ้าเป็นเรื่องของความแปลกก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้